เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานยนต์นะคะ
เป็นเรื่องราวที่หัวร้อน

คือร้อนมากอยู่

ผมถึงขนาดแบบว่าถอนหายใจแบบดัง
ขับรถตัดหน้ากันนะคะแต่ทีนี้เหตุการณ์สงบลงได้
เพราะอะไรเพราะว่าอีกฝ่ายสงบสติอารมณ์

ดูเลยครับเนี่ย อะไรพี่ อะไรเหรอครับ อะไรครับพี่?

คุณเวลาในการเกิด

แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่

เกือบจะเป็นการทำร้ายร่างกายกันบนท้องถนนแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะพานกลับรถ
ก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

เขาขี่ลงมาจากสะพาน
จากนั้นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่ด้านซ้ายนี่นะคะ
เขาคือจะเข้ามาใกล้

แต่ทีนี้เขาก็เลยบีบแตรเป็นการเตือน
แต่รถคันที่จะมาตัดหน้าน่ะเขาคิดว่า

เขาก็เลยนี่แหละค่ะตามมาตัดหน้าอีกทีนึง
จนต้องจอดและลงมาพูดคุยกันในขณะที่กำลังจะพูดคุย

ใช้คำว่าพูดคุยดีกว่าจะได้ดูซอฟต์สักนิดหนึ่งนะคะ

เอาไขควงใต้เบาะรถของตัวเองออกมาข่มขู่ด้วย
เพราะผมเห็นคนเสื้อขาวลงมาก็มีคำว่า

อ่าอ่า

แต่ทีนี้คนที่เขามีกล้องเขาใจเย็น
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาพยายามใจเย็นพูดดี
บอกเหตุผลต่างแบบใจเย็นที่สุดเลย
สุดท้ายคู่กรณีสงบลงได้
ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ก็มีการข่มขู่เหมือนกันนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขามีกล้อง

ด้วยการนำอาวุธซึ่งก็คือไขควงออกมาจากใต้รถแบบนี้

ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพรัฐนาธิเบส
จังหวัดนนทบุรีในข้อหาถูกข่มขู่นะคะ
ซึ่งคนที่มีกล้องเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณโอ๊คนะคะได้ฝากเตือนผู้ขับขี่รถตามท้องถนน
บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้สิ่งแรกที่ต้องทำได้คือการ
ตั้งสติและใจเย็นลองพูดดีด้วยเหตุผลกันดูบ้าง
เพื่อจะทำให้เหตุการณ์คลี่คลายได้